ดีใจค่ะ แล้วก็ได้อิสรภาพของแม็กกลับคืนมา ถือว่าคุ้มค่าในการต่อสู้ที่เราสู้ไปอะค่ะ
ยังไงก็มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกความรู้สึกของครอบครัวแล้วก็ตัวเราเอง
ก็คือดีใจมากที่เขาได้รับอิสรภาพแล้วค่ะ

ไม่คิดว่าผมจะได้ออกมานี่หรือเปล่า
ผมต้องขอบคุณภรรยาผมกับครอบครัวของผมและทุกคน
เป็นพยานให้ผมจึงหาหลักฐานให้ผม
ซึ่งความบริสุทธิ์มันก็คือคนบริสุทธิ์นะฮะ
ผมเหมือนผมตายแล้วเกิดใหม่
แล้วจะกลับมาต่อยมวยอีกไหม?
ก็ต้องกลับมาครับเพราะเป็นอาชีพของผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ
เราเคยวีดีโอคอลไปหลังจากวันที่เจ้าแม็กซ์นะคะ
เราเรียกเขาแบบนั้นมาตลอดเวลาจัดรายการนะคะ

แล้วเราก็ได้เห็นภาพวันที่ครอบครัวได้สัมผัสได้สวมกอดกันจริง
หลังจากที่รอกันมาเกือบสิบสี่เดือนเต็มนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เสียไปนี่มันคงจะคงจะประเมินลำบากนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยนะคะ
เพียงแค่วินาทีเดียวของคนที่บริสุทธิ์แล้วต้องถูกจองจำเนี่ย
มันก็ถือเป็นความไม่ยุติธรรม ที่ไม่รู้จะเปรียบกับอะไรอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเกือบสิบสี่เดือนเต็มเนี่ย
มันพรากแทบจะทุกอย่างที่เขามีอยู่ในมือนะตอนนั้นไปเกือบหมดเลยนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ยังยึดเอาไว้ได้ก็คือความเชื่อใจกันแล้วก็ครอบครัว
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือคนที่
ภาพนี้เห็นแล้วก็ต้องหยุดดูตลอดเลยนะคะ
คือคนที่กำลังจะไปชิงแชมป์คือมีเข็มขัดหนึ่งอยู่ที่ตัวเองแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะก้าวต่อไปเพื่ออีกหนึ่งเข็มขัดนะคะ
กำลังจะไปต่อยที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ถูกรวบตัวเอาไว้
วันที่ หก เมษายนปี หกสอง ที่ดอนเมืองนะคะ
หลังจากที่ตำรวจมีการจับยาเสพติดนะคะที่จังหวัดระนอง
เป็นครั้งใหญ่ที่สุดของจังหวัดระนองนะคะสามล้านกว่าเม็ด
แล้วกลุ่มคนที่ถูกจับเนี่ยก็มีการซัดทอด
จึงเป็นที่มาให้มีชื่อของอัจฉริยะการยศทรงสิริ
เข้าไปเป็นหนึ่งในขบวนค้ายาเสพติดซึ่งเจ้าตัวยืนยันมาตลอด
และครอบครัวยืนยันมาตลอดว่าเจ้าแม็กซ์ไม่เกี่ยว
วันนี้สามท่านในรายการกับเราค่ะหนึ่งในนั้นคือเจ้าแม็กซ์ที่เราเรียกเขาไปแล้วนะคะ
แล้วก็อีกสองท่านที่เราคุ้นเคยกันดีในรายการนะคะคุณนลินตาจีรเดชชนะดลและคุณภัทรพรชำนาญสิงห์

จริงเราก็แอบปิดหน้ากากแล้วก็สวมกอดกันไปแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าเรา ตอนแรกเราฟังเราก็ เราก็ไม่สามารถจะเชื่อได้ทั้งหมด
อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาต่อหน้าแม็กซ์เลยนะคะ
คือเวลามีข่าวแบบนี้มาเราไม่สามารถจะเชื่อคนที่ออกมาร้องเรียนได้ทั้งหมด

แต่สิ่งหนึ่งที่ทางครอบครัวกังวลคือว่าสิทธิ์ในการสู้ช่องทางมันเป็นแบบไหน
เราจะเราจะไปทางไหนต่อเราต้องยื่นเอกสารอะไรบ้าง
เอาเขาออกมาให้เร็วที่สุดก่อนได้ไหมถึงแม้ว่าจะยังสู้คดีต่อใช่ไหมคะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงเรียนเห็นแล้วเหนื่อยจริงนะคะ
ขอคุยกับแม็กซ์ก่อนเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วคุณแม่กับออยนะคะ
แม็กค่ะ วันนั้นก็ว่าเราคุยกันหลายรอบแล้วเนาะ ไม่กล้าสวมกอดเลย มากับภรรยา ครับ ครับพี่
เพราะว่าของคุณนี่ภรรยาคุณมีคนเดียวถูกไหมเจ้าแม็ก

ที่ที่ฉันกระเซ้าแบบนี้เพราะว่าก็เรื่องว่าตกลงแล้ว
เจ้าแม็กซ์มีภรรยามีแฟนกี่คนนี่แหละทำให้คุณเข้าไปร่วมอยู่ในขบวนค้ายาเสพติด
ถูกไหมคะ เพราะว่าตามข้อกล่าวหาคือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับถูกต้องครับ
ในแก๊งยาเสพติดเนี่ยนะคะซัดทอด คืออันนี้คำบอกครั้งแรก
ผู้หญิงคนนี้ซัดทอดว่าแม็กซ์คือคือแฟนเขาแล้วก็อยู่ในกระบวนค้ายาด้วย
แล้วรถที่ใช้ในแก๊งค้ายาก็เป็นรถที่เป็นชื่อแม็กซ์ ฮะ
จำเรื่องนี้ได้แบบจำรายละเอียดได้ทั้งหมดไหม
ในวันที่แบบเราโดนจับที่ดอนเมืองกำลังจะไปชก
เราไปถึงโรงพักเราพูดอะไรยังไงบ้าง
พอจะจำอะไรได้บ้างไหมคะย้อนกลับไปปีเสร็จ
ผมจำได้แค่ผมจะไปชกมวยนะครับ อืม
ก็รู้แค่ว่าผมมีหมายจับที่ระนองครับ
ไม่ คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะมีแค่หมายจับมา
บอกแค่ว่าผมมีคดีที่ระนองนะผมยังงงอยู่เลยฮะ
ว่าผมไม่เคยไปที่ระนองผมจะมีหมายจับที่ระนองได้ยังไง
ผมก็ถามทางตำรวจตำรวจเขาก็บอกมีครับมีมี
เดี๋ยวยังไงพวกผมก็ทำตามหน้าที่เดี๋ยวจะมีคนมารับตัวไป

ตอนนั้นรู้ไหมว่าที่บอกว่ามีหมายจับที่ระนองคดีอะไร?
ไม่รู้ครับ ยังไม่ตกใจเท่ารู้กับว่าเป็นคดีสามล้านเม็ดเลยฮะ
อันนี้คือแม็ก แม็กไปรู้ตอนไหนจังหวะที่บอกว่าเป็นเรื่องคดียาแล้วสามล้านเมตรอะ ตกใจฮะ
ก็ตอนไปถึงที่ระนองครับ
เขาไม่บอกอะไรเลยเหรอตลอดทางอ๋อเหรอคะ

เอ่อ เมทแอมเฟตา มีน ไว้ครอบครองเมท แอมเฟตามีน คืออะไรผมยังไม่รู้จักเลยฮะ

เพราะแม็กซ์ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร

หนูเองก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไร
หนูก็เลยถามว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรคะ

หนูก็เลยถามว่าแล้วยาบ้าเยอะไหมคะ

เขาบอกว่าสามล้านกว่าเม็ดครับ
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดนอกรอบตรงนี้
คือต้องถามทางที่ละนอง

วันนั้นรู้สึกว่ามัน

เกิดมีปัญหาก็เลยมารับวันรุ่งขึ้น
ตัวแม็กเองต้องฝากขังที่สพเมือง

สพดอนเมืองค่ะ อยู่ที่พื้นที่ที่จับ
ใช่ค่ะแล้วตัวหนูเองก็ไปแวะนอนอยู่แถวประจวบ
เพราะว่าที่แรกก็กะจะไปที่ระนองเลย
ใช่ค่ะที่แรกหนูจะมาหาที่ดอนเมืองก่อนด้วยซ้ำ
แต่ว่าตัวแม็กเองบอกว่าเขาจะมารับแล้วให้ไปรอที่นู่นเลย
ตลอดข้ามคืนแม็กคะตลอดข้ามคืนแบบ

ใช่คือคือพอโดนจับใช่ไหมอยู่ที่สพพื้นที่คือที่ดอนเมืองก่อนใช่ไหม

คือตลอดทั้งคืนคุณรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นบ้าง
คือตอนนั้นคิดอะไรรู้สึกยังไงบ้างพอจำได้ไหมคะ
เหมือนผมฝันอย่างเดียวฮะ ว่าวันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงฮะ

ป่านนี้ผมคงจะต้องกำลังจะขึ้นเวทีความรู้สึก
ไม่มีแต่ลูกกงนี่มันอะไรวะเนี่ยแล้วผมก็ร้องไห้อะ

คืนนั้นที่ที่ดอนเมืองมีใครได้ไปเจอแม็กซ์บ้างไหมคะ

ก็คือรอทุกคนรอข้ามคืนหมดเลยใช่ไหม
ผมคิดไปต่างนานาเหมือนผม

แล้วตำรวจได้คุยกับแม็กซ์เยอะไหมคะที่ดอนเมือง
ไม่ได้คุยอะไรฮะแต่ผมก็ดูเขาว่า
เขาก็ไม่น่าจะเชื่อว่าผมทำคดี
ทำทำร่วมกับกระบวนการยาเสพติดนี้จริง
ทำไมทำไมแม็กคิดว่าเขาจะไม่เชื่อคะ
ก็เขาก็ดูจากพฤติกรรมผม
เราจะไปชกมวยจริงจริง ครับผมก็ไปจะชกมวยจริงจริง
เราเราก็แหมเราไม่ได้บอกว่าแม็กจะไม่เป็นนักมวยนะ

ก็เล่าเรื่องให้พี่เขาฟังนะครับ

ในระยะเวลาตั้งหกเดือนใช่ไหมฮะ

เป็นใครผมก็หนีไปแล้วถ้าผมทำจริง

คือข่าวในการจับยาเสพติดสามล้านกว่าเม็ด
ครั้งนี้เนี่ยนะคะมีแถลงข่าวโดยที่
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในระดับรองผู้บัญชาการตำรวจเนี่ย
ลงไปด้วยนะคะแล้วก็มีตำรวจ มากมาย
เพราะว่าเป็นการจับครั้งใหญ่ของระนองครั้งใหญ่ที่สุดของระนองนะคะ
ทีนี้พี่มาถึงวันที่แม็กซ์ไปถึงที่ระนอง
เขาแจ้งรายละเอียดกับแม็กซ์ว่ายังไงบ้าง
แจ้งรายละเอียดยังไงเลยฮะก็ไปถึงที่คดีไปไปถึงที่ใต้ถุนศาลก่อน
ถึงใต้ถุนศาลก็จะมีพวกนักโทษด้วยกันผมไม่รู้ว่าใครฮะ
เขาก็มาถามเฮ้ยมึงติดคดีอะไร
ก็บอกว่าคดียาครับพี่คดียาสามล้านครับผม
เขาบอกเขาก็เฮ้ยคดีเดียวกันนี่ว่ามึงมาได้ไงวะนี่มึงใคร
บอกผมก็ไม่รู้ผมก็จะกำลังจะไปชกมวยนี่
เดี๋ยวคือ ที่ร่วม ขบวนการ ที่โดน นะนะ คือพวกคู่ คดีอ่า ใช่ ใช่ฮะ

ผมวันนั้นพวกมันมาออกสารกันกันด้วยแล้วมาเจอกันอยู่ใต้ทุนศาล
แล้วเขาก็รู้ว่าแม็กซ์คือคนที่อยู่ในคดีเดียวกัน

ใช่ครับเขาก็ถามทุกคนเลยที่เข้ามาใหม่
ถามให้มึงมึงคดีอะไรมึงคดีอะไรมึงคดีอะไร
ผมก็บอกผมมาคดียาสามล้านครับ
เขาก็งงกันหมดแหละว่าไอ้นี่มันไข่ไหมเนี่ย
ผมก็บอกว่าผมกำลังจะไปชกมวยครับ
จากนั้นก็ไม่รู้อะไรเลยผมก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้
ต่างคนต่างไม่กล้าคุยกันนะครับ

เพราะถ้าถ้าคือคุณใช่เขาต้องรู้จักสิก็แก๊ง

พี่พี่รู้จักผมไหมพี่คดีอะไร

นี่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ล้อเล่นอะไรกันหรือเปล่า

จนกระทั่งมันดำเนินการต่างนานาอยู่นานไหม
แม็กซ์ถึงเดินเข้าเรือนจำจริง
ก็ ประมาณสองวันได้ฮะ
ซึ่งในช่วงสองวันนี้ได้เจอได้เจอออยใช่ไหมคะเจอ
เจอคุณออยภรรยาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็รู้กระจ่างแจ้งกันแล้วว่าตัวเองโดนอะไร

แล้วทำไมถึงโดนรู้หมดแล้วว่าเราโดนซัดทอดเราใช่ไหมคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาทางนี้ก่อนนะทางนี้ทางในการเดินเรื่อง

เขาวันที่เจ็ดไปถึงแม็กไปถึงเย็นหนูก็ไปถึงเย็น

เพราะว่าตอนช่วงนั้นเขายังให้ติดต่อเครื่องมือสื่อสารได้บ้าง

เดี๋ยวออยประสานงานไปทางพี่เอกวีแล้ว

ให้ไปซักประวัติอะไรก่อนค่ะ

ก็เลยต้องอยู่ที่สพเมืองละนองก่อน

พอวันรุ่งพอวันทำการนะคะ
นอนอยู่ที่นั่นคืนหรือสองคืนเนี่ยหนูจำไม่ค่อยได้
พอวันทำการมาเขาก็เรียกไปแจ้งข้อเก่าหา ค่ะ
พอไปแจ้งข้อเก่าหาปุ๊บเนี่ย

คือเข้ากระบวนการเลยอะค่ะ

ทั้งรถซื้อขายรถเอกสารก็ต้องเอามายืนยันทุกอย่างเลย
ค่ะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นนักมวยจริงเนี่ย
ลองประสานงานกับหัวหน้าคงหัวหน้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็หนูก็ต้องเอาเอกสารการเป็นนักมวย
มายืนยันกับเขาแล้วก็หลักฐานซื้อขายรถ

เขาก็ต้องทำไปฝากขังที่ศาล
ค่ะแล้วก็ยื่นเอกสารที่ศาล
ช่วงอยู่ที่ศาลนะคะที่แม็กเล่าให้ฟังอะค่ะว่าได้
ได้ไปเจอผู้ต้องหาเพราะเขาเบิกตัวมาที่ศาลเพื่อมาเจอ
ในในช่วงวันสองวันนั้นรู้แล้วใช่ไหมว่าที่แม็กซ์โดน
เพราะมีหนึ่งในขบวนการยาเสพติดซัดทอด
เขายังไม่ได้เอาเอาว่ามีรูปที่ภาพชี้จากภาพอะไรอย่างนี้ค่ะยัง

ที่มันมีน้ำหนักไปไปด้วยกันทำให้แบบ
มันเป็นต้นเรื่องทำให้แม็กซ์เข้าไปอยู่ในในขบวนการแล้วก็สุดท้ายตกเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็สุดท้ายเป็นจำเลยก็คือว่าเรื่องของเอกสาร
คุณเอกวีเมื่อสักครู่นี้ที่คุณออยพูดถึงคุณเอกวีก็คือเป็นรุ่นพี่
นะคะคือขายรถต่อให้พี่เอกวีนั่นแหละแล้วก็แบบโอลอยกันไว้ใช่ไหมคะ
แล้วคุณเอกวีก็ไปขายต่อให้เต็นต์รถแล้วเต็นต์รถไปขายต่อให้ผู้หญิงที่ชื่อธนพร
ซึ่งธนพรคือหนึ่งในจำเลยของคดีนี้ ใช่ นะคะ และธนพรนี่เองที่
ครอบครัวและตัวแม็กซ์ได้รับการบอกกล่าวว่าคนนี้แหละที่เป็นคนซัดทอดไปที่เจ้าแม็กซ์
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเอกสารแล้วโยงไปที่ผู้หญิงคนสุดท้าย
ที่ซื้อแล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ในกระบวนการแล้วโยงไปแม็กซ์อันนี้คือเราได้รับการบอกกล่าวมาว่า
เอกสารก็เป็นของเราอ้าวแล้วการที่ธนพร จำเลยเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ทอดไปที่แม็กซ์ว่าเป็นแฟนกันแล้วรถก็รถชื่อแม็กซ์เข้าหมดเลย
ใช่ไหมคือมันเข้าน้ำหนักเข้าหมดเลยซึ่งแม้ว่าเราจะชี้แจงไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีน้ำหนักมากพอถูกไหมคะ ค่ะ ณตอนนั้นเราเอาเอาเอกสารไปยืนยัน
ช่วงแรกก็เขาบอกว่ามันเลยเลยระยะเวลาแล้วตรงนี้ต้องไปทำเรื่อง
ทำเรื่องถึงอายการค่ะเพราะว่าเรื่องถึงอายการแล้ว
เพราะว่าเรื่องอะมันเลยมานานแล้ว เพราะว่าเพราะว่าแม็กซ์เนี่ยโดนหมายจับนะคะ
คุณผู้ชมคือเขาจับกันได้ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนหกหนึ่ง
แม็กซ์ไปถูกรวบตัวเนี่ยคือต้นเดือนเมษายนหกสองค่ะ
เพราะฉะนั้นคดีเขาเลยไปนานแล้วไม่ใช่เพิ่งเริ่มพร้อมกับแม็กซ
ถูกต้อง ถูกไหมคะ มันเป็นหมายเด้งออนไลน์ด้วยซ้ำ
เขาก็กันตัวปกติเหมือนเราจะเดินผ่านทางไปอย่างนี้ค่ะ
เขากันตัวไว้ปกติไม่มีการที่จะแบบไปรวบตัวหรือจับกลุ่มตัววางแผน
จับกลุ่มอะไรไม่มีนะคะ คือเหมือนเราจะเดินผ่านตมไปนี่แหละค่ะ ค่ะ
แต่หมายมันเด้งออนไลน์มาทางจอแล้วเขาบอกกับแม็กซ์ใช่ไหมว่ามีพาสปอร์ตมีปัญหา
เขาเรียกมา ใช่ เขาก็พูดกับผมดีมากๆครับ คือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมีคดีอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ขอคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงแรกคือคือการการเข้าไปอยู่ในห้องขัง
แต่พอมันต้องเข้าไปเรือนจำจริงๆอะ วินาทีแรกที่รู้สึกเลยอะแม็ก
เข่าผมยังอ่อนหมดเลยสั่นหมดเลยฮะ อืม

ห้องยาวแปดเมตรกว้างแปดเมตร
คือห้องนิดเดียวไม่ไม่ใหญ่มากแต่คนนอนได้เป็นร้อยฮะ

นอนสานขาเป็นยังไง

ใส่ตวนที่ขาเป็นยังไง

ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
มันคืออวัยวะที่สามสิบสามของเราเลย

ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมนอน
ต้องนอนอยู่อย่างนั้นฮะ

ผมก็ต้องทนให้ได้ถึงแม้จะลำบากแค่ไหนครับ

แม็กยังเสียน้ำตาได้ว่าเฮ้ยเราเรา

แล้วอยู่ในฐานะคนที่แบบต้องขัง
มันคงแบบเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย
ใช่ครับมันมันเป็นคำพูดที่มันเป็นความรู้สึกที่มันมี

คือมันแบบมันอึ้งนะฮะ กับกับ

แล้วก็คุณออยคุณแม่มานะคะ

คือทุกคนก็พยายามยืนยันแล้วยืนยันอีก
คืออย่างที่บอกคือทางรายการเราก็

คดีใหญ่มากนะคะแล้วเป็นคดีรุนแรงนะคะ

แล้วจะไปพลาดได้ยังไง

ระนองสามล้านสี่แสนเม็ดกว่า

เข้าคุกหลายคนนะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือ

อยู่ในในห้องขังก็ยังแบบ

คือเราไม่ใช่นักโทษนะฮะผมยังคิดอยู่ตรงนั้น

แม็กซ์จำกลุ่มคนที่แม็กซ์เจอที่ใต้ถุนศาล

คือแสดงว่าคือถ้าเขาเขาอ้าวเฮ้ยมายังไง

ไปเจอกลุ่มของเขาในเรือนจำไหม

เราได้ได้เจอได้คุยกันบ้างไหมว่า

ก็มีถามแค่แต่ว่าถามไม่ได้ละเอียดมาก
คือผู้คุมเขาก็จะกัน
คือคู่คดีกัน

เขาก็จะกันออกเลยฮะอ่าก็ก็แต่ก็มีคุยบ้างฮะอืม

เกี่ยวกับคดีว่าทำไม
พี่ต้องมาซัดทอดผม อืม ทำไมต้องทำให้
ผมต้องติดคุก เพราะว่าครอบครัวผมก็มีอนาคตผมก็มี
พี่รู้ไหมว่าผมเป็นนักมวย
กูก็เพิ่งรู้จากมึงเข้ามา
นี่แหละเขาบอกอย่างนี้ แล้วเขาก็ อืม

เริ่มเล่าเรื่องคดี ผมก็ถามเขา
ว่าเรื่องมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่า
มาจากผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า มาจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ชี้รูปมึงแค่นั้นแหละเขาบอกผมแค่นี้
ผมก็ รอจนผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็ให้
ภรรยาผมภรรยาผมก็ไป
ไปไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น อืม คนที่ว่านี่ก็

คะคือตอนตอนนั้นที่แม็กซ์ถาม

แม็กซ์มีอยู่ก็คือได้ความว่า

มีหมายจับคือผู้หญิงในขบวนการ
หนึ่งคนซัดทอดว่าเป็นแม็ก
ใช่ฮะ แล้วรูปถ่ายที่ชี้อะไม่ได้
ใช่ชื่อแม็กซ์ด้วยใช่ไหมคือเป็นหน้า

กิ๊บหรือกิ๊กอะไรนี่แหละฮะ อ่า
เพราะว่าประเด็นนี้มันเป็น

ทอดจริง แต่ว่าตอนโดนซัด

อีกชื่อหนึ่ง จำได้ไหมตอนนั้นเรายังคุย ใช่ค่ะ
กันเลยว่าหรือเขา เปลี่ยนชื่อ

เออเราก็พยายามสงสัยครอบครัวคุณนะอ่าใช่ไหม
คะใช่ค่ะคือสรุปว่านะคะการซัดทอดครั้งนี้มัน

ก็คือจากทะเบียนรถค่ะจากจาก

เป็นชื่อเราอยู่เพราะว่าวันที่หนูไป
พอที่ละนองอะค่ะหนูไปส่องดูในรถรถตามภาพ

ที่ เต็นท์รถเนี่ย จ่าหน้า

เป็นชื่อเต็นต์รถเนี่ยจ่ามา จ่าหน้าซองอะนะคะ

รอยลื้อเอกสารรอยลื้อหมดเลย แน่

นี่แหละ ไปค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์
แล้วตกลงว่าผู้หญิงคนนี้
ออยเคยเล่าให้ทางรายการฟังเนี่ยนะคะ

จริงไหม เขาตรงเนี้ยหนูไม่ทราบ

นะคะแต่ว่าเขาบอกกับหนูตามคลิปว่า

ทอดเลย เขาไม่เคยซัดทอดแล้วเขาก็ อืม

ไม่รู้จักเลยเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอก
ว่าเขาตอนนั้นเขาไม่เคยแบบให้การอะไร
ที่เขาพูดกับเราอะนะคะแต่ตรง

ทราบเหมือนกันแต่ทางก็ทางตำรวจท่านก็
พูดทางร้อยเวรท่านก็บอกว่าตอนนั้นเขาบอก
เบียนเจ้าของรถเนี่ยค่ะสวมเป็นตำรวจเลย
ก็คือชื่อจิ๊กชื่อกิ๊บอะไรสักอย่าง ค่ะ

ซึ่งชื่อจิ๊กชื่อกิ๊บอะไรเนี่ยไม่เคยมีใครเรียกแม็กซ์เลย

คุณแม่ตอนนั้นเนี่ยนะคะทางครอบครัว
อันนี้ขอเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นที่อาจจะเจอสถานการณ์เดียวกันนะคะ
ตอนนั้นคุณแม่เริ่มเริ่มที่จะแบบหาข้อมูลไปไหนหาใครเอาเอกสารอะไรยังไงบ้าง

คืออย่างนี้ค่ะเราทราบว่าคนของเราบริสุทธิ์แน่นอน

เราก็มาคุยกันว่าเรามาไล่ซิว่าตั้งแต่วันนั้นวันนั้นแม็กซ์ไปไหน

คือแทนที่ตำรวจนะคะจะหาหลักฐานมัดผู้ร้ายที่คุณจะจับน่ะ

แต่นี่ตำรวจไม่เราเป็นตำรวจซะเองเลย
หาหลักฐานยืนยันให้ลูกเราบริสุทธิ์

แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวอันนี้พี่ขวัญสรุปถูกไหม
คือว่าตอนนั้นที่แม็กซ์โดนมีอย่างเดียวคือซัดทอดจากคนชื่อธนพร

คือตอนขึ้นศาลก็ไม่ได้มากกว่านี้เหรอ?
แล้วมันมีสอบเพิ่มเติมในชั้นอายการค่ะ
เราไปร้องชั้นอายการให้มีการสอบเพิ่มเติมขึ้นมา
เพราะด้วยเราจับมาเราไม่มีการได้แสดงเอกสารความบริสุทธิ์อะไรของเราเลย
เพราะว่าวันที่จับหนูก็พูดแล้วว่าหนูมีเอกสารเรื่องรถ
แต่หนูเอารีบเอามาหนูก็ยืนยันเพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ทุกอย่าง

แต่ตอนนั้นเรายังเขาบอกว่าไปชั้นอายการแล้ว
พอไปใช้ในการเราก็ไปร้องขอให้มีการสอบเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมหนูก็เอาพยานหลักฐานทุกอย่างค่ะคือไปค้นกับคุณแม่ค่ะคือไปหา เบอร์โทรศัพท์อันดับแรกเลยพี่เอกวีค่ะตรงนี้ดีที่ว่าพี่เอกวีช่วงที่แม็กอยู่ที่เขากล่าวหาว่าลงไปวางแผนเนี่ย
พี่เอกวีไปลื้อทางเฟซบุ๊คว่า
ช่วงนั้นแม็กไปช่วยพี่เอกวีซ้อมมวยนะ
พอพี่เอกจุดประเด็นขึ้นมาช่วงวันเวลานั้นแล้ว
หนูก็มาไล่ในมือถือหนูว่า
รูปช่วงวันเวลานั้นมันจะมีโชว์ว่าวันเวลาไหน

หนูเองก็เลยไล่ย้อนรูปไปดู

เพราะว่าช่วงนั้นรับรับลูกกลับบ้าน

ตอนตอนขึ้นศาลเราเพิ่งมาทราบค่ะ
ว่า ตอนตอนที่ว่าสำนวนที่เขา
เรามาดูตอนนั้นเราไม่เห็นสำนวนนะคะ
ตอนนั้นเรายังไม่มีทนายความ

และจำเลยที่สองที่ชี้แม็กซ์
ช่วงช่วงอายการท่านก็สอบเพิ่มเติม

เขายังไม่ให้ไปไม่ให้เอาตัวจริงไปให้ทางจำเลยที่ซัดทอด

จนกระทั่งเราร้องขอความเป็นธรรม

ให้ขอให้สอบเพิ่มเติมได้ไหม
ทางตำรวจก็ถึงจัดให้มีการชี้ตัวใหม่

ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครรู้จักไม่มีใครรู้จักเลยผู้หญิงก็
ผู้หญิงคนเดิมที่ชื่อธนพรก็ไม่ชี้
คือผู้หญิงนี่ไม่เคยเห็นจำเลยผู้ชายอยู่แล้ว

ทีนี้พอไปชี้เนี่ยไม่มีใครชี้สักคนเดียว
เขาจะเอาคนผู้ต้องหามายืนเรียงกัน
แล้วก็ถือเลขคือในใน
ในคนที่ตกเป็นจำเลยในคดีนั้นไม่มีใครชี้แม็กซ์

ก็วันชี้แหละค่ะเขาเอาผู้ต้องหาทั้งหมดเลยมาชี้

แล้วก็ยิ่งผู้ชายคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำเดียวกับแม็กก็
ก็ไม่ได้ชี้ต่อให้เขารู้จักแล้วว่าคุณคือใครคุณคือนักมวย

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแม็กซ์เนี่ยมีอันนี้ยันมาตลอด

แล้วก็มีจดหมายจดหมายที่ทาง
เพราะว่าแม็กซ์บอกว่าทางทางพวกผู้ต้องหาเนี่ย
คือเขารู้แล้วแหละว่า เราบริสุทธิ์อะเขาเขาก็เลยเขียนจดหมายออกมา เขียนด้วยลายมือ
ครับผมเขาก็บอกอยู่ครับว่าเขาไม่กูไม่ดึงคนดีมาลงนรกกับพวกกูหรอก
มีมีสองรายชื่อที่ลงเอาไว้ในลายมือนี้ใช่ไหมคะฉบับนี้นะ

ตั้งแต่เขาลงวันที่เป็น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสอง กลางปีที่แล้วเลยนะ มันไม่ได้
มันไม่ได้นานนับตั้งแต่ที่แบบแม็กซ์โดนจับนะคะ
แล้วก็ลงชื่อสองคนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อธิบายความนะคะว่าเขา
อย่างที่บอกก็คือสรุปแล้วคือเขาไม่ได้รู้จักคุณ
ซึ่งมันเป็นการยันว่าคือคุณไม่อยู่ในแก๊งเขาคุณไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ตามขั้นตอนเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จะย้อนไปตอนต้นก่อนแล้วจะมาที่ตอนท้าย
ตอนต้นเขาจะไปในฐานะตัวแทนประเทศนะคะ
ไปเพื่ออนาคตเขาและได้ชื่อเสียงประเทศด้วยถ้าเขาสำเร็จนะคะ
เขามีสังกัดนะตอนไปนะคะ เสียไปแล้วเรียบร้อยนะคะจะ
นับว่าเป็นเสียของตัวเขาของครอบครัวเขาของสังกัดเขาใดก็แล้ว
เราถามเขาเร็วก็คือว่าเขาจะชกมวยต่อไหม
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะประเด็นสำคัญคือว่า
เขาจะหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอย่างไรต่อไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางรายการได้ขอสัมภาษณ์ทางรองผู้บังคับการจังหวัดระนองนะคะ
พันตำรวจเอกสมคเนโภษีนะคะซึ่งท่านก็
ท่านขออนุญาตที่จะไม่ให้สัมภาษณ์นะคะแต่ว่าท่านให้ข้อมูลว่า
คือตอนนั้นตำรวจทำตามขั้นตอนมีพยานหลักฐานที่มีอยู่ในมือตอนนั้นนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ามีการชี้ตัวแม็กซ์นะคะจากคนสามสี่คน
แล้วก็มีการพูดถึงชื่อของธนพรด้วยว่าก็อยู่ในลักษณะมีความสัมพันธ์เป็นลักษณะคนรักกันนะคะ
ทีนี้แม็กซ์ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยไปตอนที่สังกัดจะไปเนี่ย
มีสังกัดเรียบร้อยก็คือทำตามขั้นตอนมวยที่จะไปชกถูกไหมคะ
จนถึงตอนนี้คุณยังไงคุณสังกัดเดิมหรือตอนนี้คุณยังไงคะ
ตอนนี้ผม ไม่ได้อยู่สังกัดใครแล้วฮะผมอิสระอยู่ คือไม่ได้ขึ้นตรงของใครเลยฮะ นักมวย

ชกต่อครับ แต่ก็มีคนติดต่อมาอยู่ฮะแต่ผมก็บอกเขาไปแล้วว่า ชกต่อ
เดี๋ยวรอเคลียร์คดีรอทำเรื่องคดีนี้ให้เสร็จก่อน
ที่บอกว่ารอเคลียร์คดีเนี่ยคือถ้าภาษาชาวบ้านนะก็คือแบบแม็กซ์จะฟ้องกลับ

มันมีความอัดอั้นอะไรที่สุดคะตลอดสิบสี่เดือนที่ผ่านมา
ก็ผม อยากให้เจ้าหน้าที่เขารับรู้ครับ ว่าครอบครัวแล้วก็ทางผม
ลำบากแค่ไหนทรมานแค่ไหนตอนอยู่ข้างใน
เวลาคุณจับใครมาเนี่ย คุณต้องรวบรวมหลักฐานให้มันแน่นหนา
ไม่ใช่จับผมมาเพราะว่ามีแค่คำซัดทอดแค่อย่างเดียว
ตอนจับผมมาใหม่เนี่ยผมเห็นตำรวจออกมาพูด ว่า
คนนี้แหละใช่หลักฐานผมแน่นหนามาก
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ ผมไม่เห็นมีไม่ไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไรเลย
ไม่มีใครรับผิดชอบเลยฮะ ผมอยากให้เขารับผิดชอบบ้าง
อยากให้เห็นใจผมบ้างเห็นใจครอบครัวผมบ้างเห็นใจประชาชนบ้าง
เพราะผมกับครอบครัวผมเป็นคนที่เสียหาย สูญเสียอิสรภาพ
เสียทั้งเข็มขัดแชมป์สูญเสียทั้งโอกาสดีสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
สูญเสียทั้ง ถ้าผมไม่ได้ครอบครัวที่ดีผมก็อาจจะสูญเสียภรรยา
สูญเสียตรงนี้ไปด้วยแต่ผมได้ตรงนี้ที่ดีครับ
ใช่ใช่ครอบครัวคุณเข้มแข็งจริงครับผมแล้วก็ผมก็อยากจะฝากไปถึง
ทุกคนครับฝากผ่านสื่อพี่จอมขวัญนะครับผม ว่า ฝากไปว่า เอ่อเกี่ยวกับ ค่ะ เอ่อ ที่มันแบบ โจมตีผมนะฮะ
ตอนที่ผมถูกจับไปช่วงแรกๆที่เขาโจมตีผมมากมายฮะ ผมบอกได้เลยตรงนี้มีแต่ข่าวมั่วทั้งนั้นฮะ
ข่าวมั่วเหมือนคดีนี้นะฮะมั่วมากๆฮะ แล้วก็ฝากไปบอกทุกคนด้วยนะครับ
ตรงนี้นะฮะว่าคดีของผมเนี่ยไม่มีถึงอุทธรณ์ไม่มีถึงตีกาแล้วครับ
คดีผมถึงที่สุดแล้วฮะตามหลักฐานตรงนี้ฮะ คดีของผมจบสิ้นแล้วครับ
ผมเป็นคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม อืม นี่ฮะอันนี้ก็ หลักฐานคดีสิ้นสุดแล้ว
ถึงที่สุดแล้วแล้วก็หลักฐานการปล่อยตัวครับ คือผมเป็นคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะได้ไม่ต้องมี อะไรที่โจมตีผมผมผมอีกเพราะทุกวันนี้ครอบครัวผมกับตัวผมเองก็ ก็
ก็เจอปัญหามามากพอแล้วฮะ ค่ะ มันทำให้รู้ถึงสัจธรรมของโลกนี้แล้วฮะ
ว่าใครจะอยู่ข้างเราบ้าง แล้วก็ฝากไปถึง การขายรถด้วยนะครับ
การขายรถการโอนลอยการอะไรพวกนี้แหละครับ
แล้วก็จริงถ้าใครหลังจากนี้ถ้าสมมุติได้มีการแชร์กัน
จะช่วยกันแชร์ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นมาตลอดนะคะ
คือว่าแน่นอนณตอนนั้นเราเชื่อไม่ได้
แต่เราบอกได้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสู้แบบไหนเราช่วยได้แค่นี้ว่า
คุณมีสิทธิ์พาเขาไปสู้ช่องทางไหนบ้างคุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของคุณแบบไหนบ้าง

คุณผู้ชมคือเขามาแบบก็ไม่รู้อะไรเลยจริง
แล้วอะไรที่ไม่มีอยู่ในมือเขาก็เดินหน้าขอเองค่ะ
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนจะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่อ

แต่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงปีเศษพี่ยืนยันอีกคนหนึ่งว่าคุณมีครอบครัวที่ดีมาก แม้กระทั่งคุณแม่ยาย นะคะเพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้ ครับขอบคุณครับ
แล้วปีเสร็จแต่ว่าค่อยก้าวหลังจากนี้พี่ว่าก็จะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงเรายังคงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้เหมือนเดิม
ตัวเล็กวันนี้ไม่มาโซนจัดเหลือเกินนะพ่อเนาะ

ขอบคุณคุณจอมขวัญค่ะ ขอบคุณค่ะ

อย่างน้อยสื่อมวลชนก็มีส่วนช่วย

หรือว่าไทยรัฐทีวีนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงทุกที่ค่ะมีส่วนช่วย
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนที่บริสุทธิ์นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ